รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะครับ

ตอนแม่คุณจากไป เขามาหาคุณบ้างไหม?
ไม่เคยเลยนะแต่มันมีเรื่องแปลก
ก่อนที่แม่ผมจะเสียเนี่ยผมมีลาง
จำได้เลยผมขับรถไปบ้านเพื่อน
แล้วก็เจอแมวเนี่ยตายกลางทางเนี่ยเป็นสิบตัวเลย
ขับไปปุ๊บเดี๋ยวก็เจออีกแล้วขับไปปุ๊บเจอแมวตายอีกแล้ว
ขับไปจนผมพูดกับเพื่อนนางบอกว่า
เฮ้ยทำไมวันนี้ขับรถแล้วเห็นแมวตายตลอดทางเลยเนี่ย
กระทั่งตอนเช้าถึงได้มาบอกว่า แม่เนี่ยเสียตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แล้วหลังจากที่คุณแม่คุณจากไปตอนคุณอายุ

ไม่เคยแต่ก็จะมีเรื่องแปลกนะฮะ
อย่างเช่นว่า พอเผาคุณแม่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย
เราก็จะเก็บเอาเงินปากผีของคุณแม่เนี่ยเก็บไว้ในโกรธ นะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าผมเนี่ยอยู่ข้างล่างบ้านนะครับ
อยู่ดีเสียงเงินข้างบนบ้านเนี่ยดังกลื๊ดเต็มไปหมดเลยอะ
บ้านที่คุณเคยอยู่กับคุณแม่ ใช่คือแบบโอ้โหแบบเหมือนเศษเงินหล่นเกลียวเลย
ผมก็เฮ้ยใครทำเงินหล่นใครอยู่ข้างบนมาผมก็วิ่งขึ้นไปดูปรากฏ
ไม่มีอะไร คุณก็เลยเชื่อว่าแม่ก็ยังอยู่ที่บ้านเดิม ใช่
ของคุณแต่คุณย้ายบ้านใหม่คุณก็ไม่เคยฝันถึงแม่อีกเลย
ไม่เคยไม่เคย แต่ ถ้าสมมุติเราจะพูดถึงสายสัมพันธ์แม่ลูก
แม้จะจากกันไปเป็นสิบสิบปีแล้ว แต่เขาคนนี้ยังเชื่อว่า
วิญญาณของลูกเขาวนเวียนอยู่กับแม่เสมอฮะ คืออย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
ผมคิดว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับหลายคู่แม่ลูก
ในโลกนี้นะครับเหมือนกับคุณแม่คนนี้นะครับแม่ศรีดาผัวพิมลนะครับ
ซึ่งเป็นแม่ของดาราชายก็คือคุณออฟอภิชาติภูพิมลนะครับ
ที่ยังเชื่อแล้วก็มักเจอเหตุการณ์แปลกนะครับว่าลูกชายของเธอนั้นนะฮะ
ยังคอยเป็นห่วงแล้วก็วนเวียนอยู่ข้างแม่เสมอ
ทำไมเขาถึงเชื่อว่าลูกยังอยู่กับเขา
แล้วเขายังมีความเชื่อว่าวิญญาณของลูกยังอยู่ในบ้านหลังเดิมนั่นแหละ
ที่เขาเสียชีวิตฮะ ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นยังไง
เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ดูดีขึ้นและสวยขึ้นนะ จริงเด็ ใช่ เราอาจจะเคยสัมภาษณ์กันมา สองสามครั้ง ตอนนี้ต้องถามก่อนว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
มรสุมชีวิตจากที่บ้านก็ไม่มีไฟไม่มีน้ำอยู่บ้านแบบไม่มีไฟไม่มีน้ำมาสักระยะหนึ่ง
ลำบากลำบล ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะชีวิต
ก็ดีขึ้นค่ะเรียบง่าย ก็ เรียกว่าสภาพจิตใจดีขึ้นเยอะดีกว่าเมื่อก่อนเยอะอะค่ะ
ตอนนี้ก็ทำเหมือนเดิมอะค่ะก็เป็นผู้จัดการร้านอาหารส้มตำเมืองทอง

ก็ ถามว่ารายได้เยอะไหมมันก็แค่พอที่เราประทังชีวิตก็โอเคก็อยู่แบบว่า แบบ

ก็เช่าอพาร์ทเมนต์อยู่ค่ะ

แล้วเขาไปอยู่ยังฮะมีคนเข้าไปอยู่ยัง

มีคนเข้าไปอยู่แล้วด้วยหลังนั้นถูกไหมฮะ

ใครน้อยหน่อยเราก็รวบรวมได้ก็คืนไปก่อนเจ้าหนึ่ง
เจ้าหนึ่งก็พอปลดปลดหนี้ไปได้บ้างแต่ส่วนใครที่เยอะหน่อยก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวขอจังหวะดีแล้วก็เราก็พยายามที่จะให้หมดหนี้
ค่ะ ขออนุญาตย้อนกลับไปอาจจะต้องสะเทือนใจหน่อยนะฮะเรื่องของคุณออฟอภิชาติ ค่ะ
คุณแม่ศรีดาคิดว่าทุกวันนี้นี่แกยังมาหาอยู่ไหม
ถ้าจะพูดตามความจริงก็ก็คงเป็นอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าคือเราด้วยความเป็นแม่เนอะ
มันก็อาจจะไม่ได้ว่าเป็นคนที่คิดอะไรหรือว่าเพอร์เจอร์อะไรไปเองอะนะคะ
คือบางครั้งเนี่ยก็จะมีกลิ่นน้ำหอมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ของเขาอยู่อยู่กับเราด้วยอย่างนี้
บางทีก็เราไม่ได้ใช้น้ำหอมผู้ชายอะค่ะ
แต่ว่าบางทีมันก็มีกลิ่นน้ำหอมผู้ชาย
มาสัมผัสที่ที่ที่จมูกเราอย่างนี้

เพราะว่าในห้องนอนที่เราอยู่เนี่ย
ก็จะมีรูปเขาอยู่รูปใหญ่เลยล่ะ
เห็นแม่บอกว่าครั้งนึงเนี่ย

มาหาแม่ในสภาพที่หนาวมากเลย อะยังไงฮะเหตุการณ์ ใช่ เขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมาหาเราหรอกเพราะว่าเนื่องจากเขาเขารู้ว่าแม่เขากลัวมากกลัวเรื่อง

มันเป็นช่วงชีวิตที่เราตกอับแล้วนะคะ

เราก็ลืมตามาอุ๊ย อ๊อฟ

มันก็ไม่ได้กลัวนะก็ไม่ได้พูดคุยกับเขา

แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่ได้ใส่เสื้อ
ไม่ได้ใส่เสื้อเห็นแต่ท่อนบนเขา

คิดถึงแม่ดาเหลือเกินอ๊อฟหนาว
เขาพูดอย่างนี้ว่าอ๊อฟหนาวอ๊อฟไม่มีเสื้อผ้าใส่
แม่ก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมล่ะลูก

เขาใส่ในโลงไปให้ตั้งเยอะตั้งแยะ
แต่เขาบอกอ๊อฟไม่ได้รับครับอ๊อฟหนาวเหลือเกิน
แม่ดาแบบว่าเอาเสื้อผ้าให้อ๊อฟใส่หน่อย
เราก็ชั่วโมงนั้นน่ะโอ้โหเราตกอับแล้วอะ

เราก็สงสารลูกเราจับใจทำไมล่ะลูก

หาเงินไปซื้อให้หาเงินไปทำบุญให้
ใช่ก็เอาพระเนี่ยที่บ้านพระประธานเนี่ย
เอาไปขาย ก็โดนกดราคา
ก็กดราคามากก็ได้มาแค่สามพันเอง
เราก็ทำยังไงเราก็ต้องเอาเนอะ
เราก็ต้องเอาแล้วก็เดินทางไปที่วัดที่เราบวชเนี่ย
เพื่อไปทำสังขทานให้ลูกแล้วก็ซื้อเสื้อผ้า
ซื้อรองเท้าให้ลูกคือเสื้อผ้าหนึ่งชุด
เราก็มีกำลังแค่นั้น รองเท้าคู่หนึ่ง
ก็เอาไปทำให้ทีนี้พระก็บอกว่า
ต้องหาคนมารับของคือทำถวายแล้วเนี่ย
ต้อง มีคนเนี้ยเออมีคนเนี่ยมารับ ต้องให้คนมาใส่
แล้วเขาจะได้รับตอนแรกเราก็ไม่รู้นะ
จริงเท็จแค่ไหนเราก็เอาสิคะท่านยังไงก็ได้
หนูอยากให้ลูกหนูหายหนาวอืม
ก็ให้คนมารับ รับเสร็จเขาเอาไปใส่
เชื่อไหมพอเสร็จแล้วเนี่ยแม่ดาก็กลับมา

ได้ฝากรูปลูกชายไว้กับคุณแม่นะ

ไม่คุณแม่ของคุณยายของออฟอะค่ะ
แม่แท้ก็ฝากไว้ก่อนเพื่อให้อยากให้ท่านอยู่วัดกัน
แล้วก็ออฟอยู่วัดกันสักพักหนึ่ง
พอเข้าไปไปรับ

เชื่อไหมน้องหนุ่มแม่ชีเนี่ยไม่ใช่องค์เดียวนะ

โอ้โยมศรีดาลูกชายอะเดินไปเดินมาอยู่ในวัดเนี่ย
แม่กำลังจะบอกวิญญาณเขาก็ยังอยู่

แต่นี่แม่ชีพูดเองนะแล้วแม่ชีไม่ได้เห็นองค์เดียว
ชีบอกเราก็ถามบอกจริงเหรอคะคุณแม่ชี
จริงไม่เชื่อก็ถามดูสิแม่ชีไม่ได้เห็นองค์เดียว

ทุกองค์ก็แบบเป็นพยานบอกจริงค่ะ
จริงเราก็ถามว่าแล้วใส่เสื้อสีอะไรคะ
เราก็ลองดูนะ ใส่เสื้อสีนั้นลายนี้กางเกงแบบนี้
เฮ้ยก็เราเพิ่งทำสังกฐานให้ลูกเราอะก็เป็นแบบนั้นเลย
เขาบอกอย่างที่แม่ชีบอกถ้าสมมุติจะทำจะต้องหาคนมารับใช่

จะได้ได้บุญแล้วของจะถึงเขา
แม่ฮะแต่เมื่อกี้ที่แม่พูดถึงเรื่องแม่ชีองค์หนึ่ง

ใช่ไหมฮะเห็นบอกแม่ไปที่นั่นไปทำบุญ
แล้วแม่ชีเนี่ยเห็นว่าคุณอ๊อฟเดินตามอยู่

คืออย่างนี้คือช่วงที่ที่แม่มีปัญหาเรื่องคดีความน่ะ
คือเราก็แบบเนาะ ไม่รู้จะทำไงเรา
เขาก็แนะนำมีคนหนึ่งเขาแนะนำ
บอกเออพี่ศรีดาเขาแนะนำแม่ชีองค์นี้เก่งนะ
ลองไปดูสิให้ท่านดูท่านจะดูด้วยยาน
ได้ด้วยยานของท่านท่านก็แก่มากแล้วแหละ
แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยลูกชายมาด้วยนะ

กลางวันนะเราก็บอกแต่เราไม่เห็นหรอก
เหรอคะ ลูกชายหนูเหรอคุณแม่ชี
ใช่ลูกชาย เราอะนั่งอยู่เนี่ย
เขามาหาแม่ชีฝากฝังแม่เขาไว้
ให้แม่ชีเนี่ยฝากดูแลแม่ผมด้วยนะครับ
ผมตอนนี้เนี่ยผมไม่มีกำลังที่จะช่วยเหลือแม่ผมได้
ยังไงผมฝากแม่ผมด้วยนะครับ
แล้วเราก็ด้วยความที่เราอยากรู้ว่าลูกเราจริงหรือเปล่า
เหรอคะคุณแม่เคยเห็นลูกหนูเหรอ
ไม่เคย แต่ใส่เสื้อ กล้ามสีขาวใช่ไหม
ใส่กางเกงลายสก๊อต ตรงเหมือนผ้าแบบกางเกงนอนอย่างนี้ใช่ไหม
เราก็ รู้ได้ไง
คือใช่ชุดที่เขาใส่แล้วเสีย ชีวิตเลยใช่ค่ะ
เพราะว่าแม่ชีไม่เคยไปบ้านแม่ไม่เคยรู้จักแม่เป็นการส่วนตัว
แล้วรู้ได้ยังไงว่า
ตามหน้าข่าวที่เสียชีวิตถูกไหม
รู้ได้ยังไงเพราะเราเป็นคนเห็นศพอยู่ว่าลูกเราใส่อะไร
ท่านบอกเนี่ยเขามาอยู่เขาฝากฝังแม่ชีเอาไว้นะ

เมื่อกี้เห็นแม่พูดถึงเรื่องวันที่แม่เห็นคุณอ๊อฟเห็นศพคุณอ๊อฟนะฮะ
อยากให้ย้อนกลับไปสักนิดนึงได้ไหมวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือออฟเนี่ยด้วยด้วยด้วยเขาเป็นหอบหืดมา ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้วแหละอืม
น้องเขาก็เป็นแม่เองแม่ก็เป็นแต่แม่เป็นน้อยที่สุด
ออฟเนี่ยเป็นเป็นเยอะยิ่งโตยิ่งหนักยิ่งยิ่งเป็นหนัก
แล้วเขาก็จริงเขาจะไปหลายครั้งแล้วนะคะน้องหนุ่ม
เขาจะไปหลายครั้งแล้วแอดมิตรเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่

โอ้โหเชื่อไหมน้องหนุ่มหอบเนี่ยตัวเขียว
เขียวจนม่วงเราเอารถพยาบาลมารับเขา
เราหันไปมองลูกเราอะอ๊อฟโอ้โหนึกในใจนะ
อะไรอย่างเงี้ยนึกในใจนะหอบแบบว่าเครื่องอะเอาไม่อยู่อะเครื่องหายใจอะ
จนตัวแบบว่าม่วงไปหมดแล้วอะ
เหตุการณ์วันนั้นคือแม่ยังไงฮะวันนั้นคือแม่ทำอะไรอยู่แล้วแม่ถึงไปเจอเขาหรืออะไรยังไง
คือเสียงเขาเนี่ยอ๊อฟเนี่ยเป็นคนด้วยตัวใหญ่
ตัวใหญ่เพราะเขาตึงตังตึงตังปั๊บเนี่ยเราก็รู้แล้วล่ะลูกเราเนี่ยไม่ไหว
หอบพอหอบปั๊บเราก็จะถามเขาทุกครั้งว่า อ๊อฟหอบใช่ไหมลูกไหวไหม อืมอืม
เราก็ได้ยินเสียงตึงตังตึงตัง เราก็ขึ้นไปดูออฟเป็นอะไรอะ
กระโดดขึ้นเตียงลงเตียงหรือเปล่าครับแม่ดาออฟฝันครับเขาก็บอกอย่างนี้
ฝันว่า ฝันว่า เขาไม่ได้พูดว่าฝันอะไรเขาอาจจะพูดเพราะความเกรงใจเรา
ด้วยความที่ตัวเองเจ็บปวดอะไรอย่างนี้นึกภาพออกไหมหายใจไม่ออก
แต่เกรงใจแม่ไง ไม่เป็นไรครับแม่ดาออฟไม่ได้เป็นอะไรออฟฝันเขาพูดอย่างนี้
เราก็ฝันใช่ไหมลูกแล้วจะทานข้าวหรือยังยังครับเดี๋ยวออฟเรียก เดี๋ยวออฟเรียก
ให้เอาอาหารขึ้นไปส่งเราก็ไม่ว่าอะไรเราก็ลงมานอน
ลงมานอนพอเที่ยงปั๊บเราก็ถามแม่บ้านอ้าวนี่เที่ยงแล้วคุณอ๊อฟทานอะไรยัง
ยังเลยค่ะคุณอ๊อฟไม่เห็นพูดอะไรเลยคุณอ๊อฟไม่เห็นเรียกอะไร
เราก็ขึ้นไปบอกเอาเธอขึ้นไปเรียกสิว่ากินข้าวได้แล้วนี่เที่ยงแล้ว
ปกติเขาจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ก็ขึ้นกันไปเรียกก็ไม่มีเสียงตอบ
คนที่สองขึ้นไปเรียกก็ไม่มีเสียงตอบไอ้เราด้วยความเป็นแม่เนอะ
เราก็ขัดใจเธอพูดเรียกกันค่อยเดี๋ยวฉันเองเดี๋ยวเดี๋ยวคุณขึ้นไปเอง
ขึ้นไปเราก็เสียงดังทุบประตูป้องปังก็ไม่ก็ไม่มีเสียงตอบ
เราก็ออฟ ไม่ด่านะลูกทำไมไม่ไม่ไม่ตอบไม่อะไรไม่หือไม่อือเลย
เราก็เฮ้ยมันชักผิดปกติเฮ้ยทำไมลูกเราไม่ตอบอะไรเลย
ตะโกนเสียงขนาดนี้เราก็ไม่มั่นใจแล้วว่าลูกเราเป็นอะไรเพราะว่าประตูมันล็อก
ก็เลยโทรไปบอกยามหน้าหมู่บ้านยามเข้ามาดูให้คุณหน่อยสิมาพังประตูให้หน่อย
เขาก็มาพังให้พอพังให้ออฟไปแล้ว
สภาพที่นอนอยู่ตอนนั้น สภาพที่นอนเนี่ยเขา คือแม่เนี่ยแม่ได้ยินเสียงเขาตึง
คือช่วงนั้นเขาอาจจะล้มพยายามลุกขึ้นมาด้วยความหอบ
อาจจะพยายามลุกขึ้นมาแล้วหน้าอาจจะไปฟาดอะไรเพราะตรงนี้เนี่ยเขาเขียวช้ำแดงตรงหน้าผาก
เขานั่งอย่างนี้นั่งอยู่บนโต๊ะตรงหน้าคอมเนี่ยเขานั่งอย่างนี้ไปเลย
แล้วแม่มีรางสังหรณ์อะไรก่อน ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย
ก็คือคุยกับลูกชายปกติ คุยตอนเช้าคุยปกติไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น
ที่คุณอ๊อฟเขาบอกว่าเขาฝันเนี่ยตอนหกโมงเป็นไปได้ไหมว่าตอนนั้นเขาอาจจะฝันถึงอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วเขาตื่นตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ตอบไม่ได้แต่รู้ว่าตึงตังแบบ
แบบว่าด้วยอ๊อฟด้วยนิสัยเขาเนี่ยเขาจะเดินลงเตียงเฉยไม่ได้
ทุกคนมาที่บ้านเนี่ยจะได้ยินเสียงอ๊อฟขึ้นลงเตียงเนี่ยเป็นปกติ

หลังจากคุณอ๊อฟเสียชีวิตไปยังมีเสียงตึงตังอย่างนั้นเกิดขึ้นอยู่ไหม

คือเขายังอยู่แล้วก็ยังกระโดดขึ้นเตียงเขาอยู่ทั้งที่เขาตายไปแล้ว คือ
ทั้งเสียงไอเสียงหอบเพราะว่าอย่างเช่นตอนที่แม่เนี่ยออกมาจากบ้านนั้นแล้ว
คนงานก่อสร้างเขาไปทำที่บ้านติดกัน
เราก็ประเภทแบบว่าอยู่บ้านติดกันไงแล้วแกล้งถามเป็นยังไงนอนหลับสบายไหม อืม

ก็สบายบ้างไม่สบายบ้างครับเราถามคน คนงานก่อสร้างเราบอก ทำไมเหรอทำไมถึงไม่สบายบ้างเพราะอะไร ทำไมอะฮะ
เสียงข้างบนน่ะนอนไม่ค่อยหลับเลยเป็นเสียงแบบว่าอะไรไม่รู้คือเขาไม่รู้ว่าเราคือเจ้าของบ้านเก่า
นึกภาพออกป่ะเขาก็บอกว่า เนี่ยมีเสียงผู้ชายแบบไอมีเสียงผู้ชายหอบแบบอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้ละ
แต่เราก็ไม่พูดไงเดี๋ยวเขาจะกลัวเราก็ไม่พูดเหรอ ไม่มีอะไรมั้งเราก็บอกไม่มีอะไรมั้งบ้านเขาโอเคนี่อืมอืม
บางครั้งแม่ก็ยังเชื่อว่าวิญญาณของคุณอ๊อฟอภิชาติโพพิมล ยังอยู่ในบ้านหลังเดิม
อยู่บ้านหลังเดิมอาจจะอยู่ค่ะเพราะว่าเชื่อว่าเขาอยู่เพราะว่าเขาเสียที่นั่นเพราะว่ารปภอะไรแต่อะไรที่ที่ หมู่บ้าน นะคะใช่เขาก็ยังเคยเห็นอยู่ ทุกวันนี้
เห็นในลักษณะยังไง เห็นในลักษณะบางทีเดินอยู่ในบ้านอยู่อยู่หน้าบ้านเลยอะค่ะ ก็สองปี สองปีกว่าแล้วค่ะ มาจากบ้านหลังเดิมนานแค่ไหนแล้วคะ
เอาแล้วอย่างนี้แม่ย้ายออกมาลูกชายแม่ออกมาด้วยไหม เขาก็ยังอยู่แหละเขาตายที่นั่นนะคะแต่ว่า ไม่ได้เชิญเพราะว่าเพราะว่าด้วยจิตวิญญาณเขาอะคือเราก็เชื่อมั่นนะเราก็ไม่รู้ว่าเรา อยู่ติดเลยค่ะหลังบ้านติดกันเลยแหละอือหือนี่คนละหลัง แม่ได้เชิญเขาออกมาไหม แต่น้องสาวเขายังอยู่ใกล้ๆ โอเค แสดงว่าแม่ก็ยังมั่นใจว่าลูกชายแม่ ยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่แล้วค่ะเชื่อมั่นแล้วแม่จะตัดสินใจว่าแม่จะต้องพยายามขวนขวายทำงานเพื่อ
ที่จะเอาบ้านหลังนี้กลับมาให้ได้ นอกเหนือจากเรื่องราวของความเชื่อนะฮะที่เขาคิดว่าลูกชายมียังอยู่มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยตัวแม่เองเนี่ยก็เคยเรียกว่า ประสบเหตุ เกือบตายเพราะถูกคนดักยิงมาแล้วด้วย เอ็ม สิบหก เออแล้วยังไงฮะ ยิงคนอื่นแต่แม่อยู่ในเหตุการณ์อะเชิญแม่เล่า หน่อย รไม่ได้ดักยิงแม่นะเพราะแม่ไม่มี ศัตรูอะไรถึงขนาดนั้น แต่นี่เขายิงคน อื่นค่ะ อยู่ในเหตุการณ์ แล้ว ด้านนี้เลยยิงข้างเรา เลย รอดตาย ปาฏิหาริย์มากตอนนั้นน่ะแม่ยัง อดตายยังไงแม่

ว่า ไอ้กระสุนปืนเนี่ยวิถีปืนยิงเนี่ยยิงข้างแม่แม่นั่งอยู่นี่นะ อ่านั่งตรงนี้ แล้ว คนตายนั่งตรงนี้ ใช่ ยิงข้างนี้ ยิง ข้างแม่เลย ใช่ไม่รู้ไปผ่านไปได้ไงก็ ไม่รู้ เหมือนกันโอ๋อแม่นั่งอยู่นี่นะ แม่นั่งอยู่นี่นะผม นั่ง ติดกัน เขายิงมาทางไหน ยิงข้างแม่นี่ เลย ยิงงี้เลย แต่มันผ่านหน้าแม่ แล้ว ก็ไปโดนคนนี้ ดนคนนี้ คน ที่ตายเนี่ยข้างหลัง สามชุดน่ะ คือแม่เนี่ยแม่เล่นหนังมาเนี่ย เราก็ได้ยินเสียงปุ๊บ กี่ชุดกี่ชุด
แผ่นอะไรวะพลาสติกสีขาวๆที่แท้เป็นกะโหลก กระเด็นไปอยู่ข้างหน้าหน้ารถหน้า เรียกแม่ กระเด็นเลย แล้วแม่คิดว่าแม่รอดมาได้ไง
เรียกแม่ตัวเองแล้วพระไม่ได้ห้อยเลยสักองค์หนึ่ง แม่จ๋าช่วยลูกด้วยนะลูกคงไม่รอดแล้วล่ะ อืม
เพราะว่าลูกอยู่ในในเหตุการณ์ขณะนี้เนี่ย

ไม่อยู่แล้วค่ะท่านเสียก็ไปแปดสิบห้าแล้ว

โอเคนะครับแต่ที่แน่นะฮะแม่ศรีดาบอกว่าวันนี้เนี่ย

จริงแล้วอยากจะมาเช็คดวงตัวเองสักนิดหนึ่ง

วันนี้เราลองมาดูมูขั้นเทพของเราสิ

จะดูกันแบบชัดว่าชีวิตจะพลิกฟื้นขึ้นมาไหม
วิญญาณของลูกชายยังอยู่ไหม ยังอยู่หรือเปล่า

คนที่เกิดราศีกุมแล้วตรงกับพศ
พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หลังจากนั้นบวกไปอีก สิบแปด ปี ก็จะเป็น
แล้วก็บวกไปอีกสิบแปดปี
เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีกุมในสามพศนี้อะไรจะเกิดขึ้นฮะ

พิควนะโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูจรต้องพระสารา
จะเกิดโชคใหญ่ในดวงชะตาเป็นแน่นอน
ตนุกระดุมพระสัชชะพันธุปุตตะ

ผู้หญิงคนนี้จะมีเกณฑ์การสูญเสียลูก
หรือแม้มีสองคน ถ้าเขาเรียนอยู่ก็จะพึ่งพาได้ยาก

มีลูกหนึ่งถึงสี่คนใช่ไหม ถูกต้อง แท้งแท้งสอง ใช่ แท้งสองคน